คุณผู้ชมครับ เธอคนนี้ผมเรียกเธอก็แล้วกันนะ ค่ะ
เธอคนนี้เนี่ยไปจอดรถซื้อของที่บิ๊กซีแห่งนี้
จอดไปหลายปีแล้วไม่เห็นเคยโดนเก็บตังค์
วันนี้มีคุณลุงกล้ามาเก็บตังค์ครับลองดูฮะ
ไม่ไม่เกี่ยวลุงไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย

ไม่ได้ฮะต้องเสียค่าจอดครับ
เท่าไหร่ เท่าไหร่ สองร้อยบาทครับ อ๋อ
ไม่อะแค่นี้แหละ มาไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำ

แม่

นายทศพลหรือว่าคุณตะเธอเป็นเจ้าของคลิปนะ
ก็มาซื้อของที่นี่นานนมแล้ว

ทั้งที่ยังต้องซื้อของต่อนะแต่กลัวโดนทุบรถแล้วไงก็ตัดใจขับ
จากนั้นก็ไปบอกพนักงานของที่นี่นะบอกเนี่ยไปแจ้งตำรวจหน่อยเพราะเกรงว่า
เดี๋ยวลุงคนนี้จะไปเก็บค่าจอดจากคันอื่น
พอตำรวจมาถึงนะฮะลุงก็ยังปฏิเสธนะครับ
บอกไม่ได้เก็บตังค์ไม่ได้เก็บตังค์แต่คุณตาบอกไม่เก็บใช่ไหม
ดูคลิปถ้างั้น คุณตายังบอกอีกว่า
ว่านี่ที่ไม่ใช่ที่ของลุงลุงจะมาเก็บตังค์ได้ยังไง
แต่ลุงไม่ได้สนใจอะไรครับจะเก็บท่าเดียว
นะฮะชาวติ๊กต๊อกบอกว่างานนี้พบเจ้าหน้าที่ชัด
ส่วนบางคนบอกว่าแบบนี้เขาเรียกว่าไถตังค์ครับ
เอาลองฟังเสียงหน่อยฮะ
เหมือนพูดคุยตามคลิปอะค่ะว่าเออแบบทำไมถึงจะแบบจอดไม่ได้

เราก็เลยบอกว่าเอองั้นงั้นจะกลับแล้ว
จะกลับแล้วจะกลับแล้วก็เลยบอกให้แฟนขึ้นรถ

แล้วลุงบอกว่า อ่า ขอเก็บเงินสองร้อย สอง
ร้อยด้วยเหรอแบบมันแพงเกินไปหรือเปล่าแบบ
ค่าที่จอดรถแบบน้องแขมอะไรอย่างนี้
ซึ่งไม่ให้อะไรอย่างนี้
ซึ่งลุงก็ไม่ใช่เจ้าของที่แล้วบอกว่าไม่ให้
แล้วเขาบอกว่าโอเคเดี๋ยวผมจะจดอะไร
ไปกทสักอย่างป้ายทะเบียนอะไรอย่างเงี้ย
ก็วนกลับมาที่บิ๊กซีแจ้งพนักงานบอกว่า
แจ้งตำรวจให้หน่อยเพราะว่ามันมีเหตุการณ์เนี้ย

กลัวคันอื่นจะไปอันตรายหรือว่า
แบบเกิดการความเสียหายต่างๆอะไร
เหมือนพูด ค่ะ